สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
สวัสดีวันจันทร์ค่ะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ฟังรายการของเรา
อย่าไปคาดหวังว่าตัวเลขจะออก ยังไงพี่มดให้เลขอะไรไปคะ?
ใครให้มาก็ไม่จะถูกเลย เออแล้วพี่มดให้อะไรไปอะ ตอนแรกฉัน
อืม มีใครถูกถูกใกล้ใกล้เคียงไหมล่ะ อะขอดูผลสลากกินแบ่งรัฐบาลสักนิดหนึ่งนะฮะ
งวดหนึ่งสิงหาคม นะเลขที่ออก ไม่ใกล้เคียงเลยอะ
อะไรอะเลขไหน สี่สามหกห้าเก้าสี่ สี่
ฉันว่ามาประกาศเนี่ยฉันว่าคนก็รู้กันหมดแล้วล่ะ
เพราะว่าคนที่ผิดหวังเนี่ยเห็นไหมออกมาหนึ่งนาทีรู้หมดแล้วตัวเองได้หรือกี่
ใช่มิ้นเดินยูเนียนมอร์อยู่อะกรี๊ดลั่นห้างเลยอะ
ได้ยินเสียงกรี๊ดใช่แต่ไม่รู้ใครถูกอาจจะถูกแบบ
เลขท้ายอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งสี่เลขท้ายสองตัวนะฮะเลขท้ายสามตัวสาม
เลขหน้าสี่แปดเก้าสามสองหกหกฮะเนาะ อืมเนี่ยก็มีคนมีผู้โชคดีทุกๆงวดแหละ
แต่พอดียังไม่ได้อยู่ใกล้เคียงกับเราเท่านั้นเอง รอบนี้เออนะพอดีไม่ใช่เรา
แต่จะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้คนที่แบบว่าขับรถไปไหนมาไหนกลายเป็นแบบหน่อยเฮ้ย
กลัวเห็นก่อสร้างแล้วเนอะกลัวนี่ตอนนี้คือแบบเวลาขับรถผ่านอะ
โอเคโดยเฉพาะเส้นพระรามสอง โดยเฉพาะแบบว่าช่วงที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์เนี้ย
เพิ่งมีเคสกรณีที่มีแบบว่าแท่นเหล็กหล่นลงมาใช่ไหมคะ
โดดลงมาแล้วก็แทกรถแต่อันนั้นพอดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บอะไร
แต่ปรากฏว่ารอบนี้ล่ะเมื่อคืนนี้
พระรามสองนี่สร้างไม่เจ็ดไม่เสร็จนะน้องเนาะ
ไม่เสร็จแต่พอดีในจุดนี้ไม่ใช่จุดนั้นไงคะ
ไม่ได้จุดอยู่ในพระรามสองต้นต้นอันนี้ไปอยู่แบบสมุทรสาครแล้ว
ใช่ค่ะเขาบอกเป็นสะพานที่สร้างมาสามสิบปีแล้ว
ก็สามสิบปีค่ะ สะพานนี้ สามสิบปีแล้วแล้วมันจะต้องถึงเวลาการซ่อมแซมแล้ว สามสิบ ปี
ว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมันระเบิด
แล้วไฟไหม้มันก็เลยทำให้สะพานชำรุด
เขาก็เลยเพิ่งปิดซ่อมไปเมื่อมิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง
กะว่าสิงหาคมมาซ่อมเสร็จเป็นไงคะ
เกิดเหตุนี้ก่อน แสดงว่าเขาก็คาดคะเนถูกว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุถูกต้องไหมฮะ
ใช่แต่ว่าความปลอดภัยอาจจะยังไม่พอ อืม
แล้วคืออันนี้เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวาน
วันนี้หลังคาด่านเก็บเงินบางประกงถล่มอีก ใช่เพราะว่ามีคลิปวิดีโอหนึ่ง
เขาเผยแพร่ค่ะบอกว่าบางประกงเนี่ยฝนตกหนักมากเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
หนักจนซุ้มด่านเก็บเงินเนี่ยพังเป็นอย่างนี้

เรากำลังจะเข้าไปตรงนั้นเนอะถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะ
โดยจากภาพพบว่าซุ้มด่านเก็บเงินช่องที่หนึ่งมันพังถล่มลงมา
ก็ทำให้ต้องปิดการจราจรช่องจราจรตรงนั้นน่ะนะคะ
ก็ส่งผลให้การจราจรติดขัด
ซึ่งระหว่างเกิดเหตุนั้นคือช่วงเวลาที่ฝนตกอย่างหนักพอดีด้วย

เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บในจุดนี้นะคะ
ทีนี้เห็นเรื่องของฝนตก
วันนี้เราเห็นกันอยู่ว่าโอ้เมื่อช่วงกลางวันนี้ก็ฝนก็ลงกันเยอะทีเดียว
กรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็มีการระบุค่ะ
บอกว่าในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงหนึ่งสิงหาคม
ร่องมรสุมเนี่ยจะพาดผ่านประเทศเมียนมาประเทศลาวตอนบนน่ะนะคะ

เวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางเนี่ย
ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย
ทำให้มันมีฝนตกเพิ่มขึ้น

แล้วก็ลมกระโชกแรงบางแห่งด้วย
โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่
อย่างบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ค่ะ
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน
มีกำลังแรงขึ้นรวมถึงมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนในช่วงวันที่สองถึงหกสิงหาคมค่ะ
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทย

ประกอบกับยังมีร่องมรสุมนะคะ
พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของไทย

ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนแล้วก็อ่าวตังเกียด้วย
ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
แล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเชียงเหนือภาคกลาง
รวมทั้งกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตก
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนเนี่ยนะคะ
จะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
ต้องบอกเลยว่ามีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนะคะ
ดังนั้นประชาชนบริเวณประเทศไทยในส่วนต่าง
ต้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าขนองด้วย
ที่เราเห็นมีภาพเหตุการณ์นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามที่ภูเก็ต
คลื่นมันแรงช่วงนี้แล้วประกอบว่าเขาลงไปเล่นน้ำแล้วโดนคลื่นซัดปรากฏว่าเสียชีวิต
ตอนนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าเป็นทางใต้เองตามทะเลต่างเนี่ยนะคะ
เขาติดป้ายมีทงสีแดงว่าอันตรายคุณอย่าลงเล่นน้ำ
ต้องห้ามเพราะคลื่นช่วงนี้แรงจริงนะคะต้องระมัดระวังด้วย
จริงแล้วเนี่ยนั่นคือทางรถทางถนนแต่ขณะเดียวกันทางเครื่องบินเอง

ถูก เพราะฉะนั้นเอาข่าวนี้เอาของหนูก่อนดีกว่าว่าไอ้สาเหตุจริงรถเมย์จ๋าที่แบบว่า
อืมคือเรื่องเนี้ยเขาบอกว่าอันนี้กรมทางหลวงออกมาชี้แจงเอง
ตอนแรกมีข่าวว่ามันเป็นหน่วยงานไหนต้องรับผิดชอบกรมทางหลวงจะฟ้องใครอะไรยังไง
ล่าสุดที่ออกมาแถลงก็คือว่าเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่บนนั้นคือของกรมทางหลวงทั้งหมด
ไม่มีของเอกชนที่ไหนเลยนะคะก็คือเป็นงานการดำเนินการซ่อมบำรุงของกรมทางหลวงนี่แหละ
เหตุการณ์คือเกิดขึ้นอาทิตย์เมื่อวานนี้สองทุ่มเมื่อกี้นี้คือคลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
เขาขับตามมาแล้วมันเห็นเหตุการณ์พอดีเขาออกมาชี้แจงแบบนี้ค่ะว่า
เป็นจังหวะที่กำลังซ่อมแซมสะพานกำลังจะเทพื้นสะพานใหม่
คือก่อนหน้านี้เขามีการทุบพื้นสะพานแล้วทุบทุบทุบเพื่อเอาไอ้เศษเศษออก
คือแล้วก็จะเทใหม่ทำให้มันเรียบใช่ไหมเพราะก่อนนี้เขาบอกว่า
ลวดทองแดงเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาจากความชำรุดความเก่าของสะพาน
จังหวะกำลังจะเทพื้นนะคะเขาบอกว่าไอ้ที่ร่วงลงมาเนี่ย
มันคือคานลอยตัวที่อยู่ริมสุดอยู่มันก็ร่วงลงมา
เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าจังหวะที่กำลังจะเทพื้นสะพานใหม่
หลังจากที่ทุบพื้นสะพานไปแล้วเนี่ยไอ้คานลอยตัวริมสุดมันก็ร่วงลงมา
แต่ตอนนี้เนี่ยกำลังตรวจสอบอย่างละเอียดอยู่ว่าแล้วสาเหตุที่แท้จริงที่มันร่วงลงมาเนี่ย
เพราะอะไรหนึ่งเพราะว่าคานมันไม่ดีอยู่แล้ว
สองเพราะมันมีการทุบแล้วไปกระทบกระเทือนสามมันมีอะไรนอกเหนือจากนั้น
ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ไหมเนี่ยอันนี้ต้องสอบสวนดูก่อน
ซึ่งระหว่างที่ยังหาสาเหตุไม่ได้ค่ะเขาก็เลยสั่งการลงมาเลยว่า
หยุด ซ่อมแซมสะพานนี้ชั่วคราวให้หยุดโครงการซ่อมแซมนี้ชั่วคราว
กว่าจะรู้ว่าสาเหตุของคานที่ตกลงมาที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากอะไร
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเสียชีวิตไปสองเป็นประชาชนหนึ่ง
แล้วก็เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงที่เป็นคนงานที่ตกลงมาพร้อมกับคานอะ
อีกหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็คือบาดเจ็บซึ่งเขาบอกว่าจังหวะที่ร่วงลงมาเนี่ย
อย่างที่เห็นรถเก่งอะค่ะคือโดนเข้าไปกลางคันเลยอะ
แล้วรถเนี่ยคือขาดครึ่งรถเก่งคนนั้นเนี่ยคนขับบาดเจ็บนะคะ
แต่ว่าคนที่นั่งข้างเป็นผู้หญิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
ส่วนรถกระบะรถกระบะนี่เขามากันแบบ มากันห้าคนพ่อแม่ลูกมีเด็กด้วยค่ะ
เขาบอกเขาช็อกมากตอนเกิดเหตุช็อกแบบไม่รู้จะช็อกยังไงดี
แต่ว่าโชคดีของเขาที่มันลงมาถึงแค่กระโปรงหน้ารถเห็นไหมคะ
กระบะเนี่ยมันลงมาถึงแค่กระโปรงหน้ารถคนในรถก็เลยไม่เป็นไร
แต่ว่ารถเก่งคันข้างอะ ขาดครึ่งสองท่อนเลยเพราะมันลงมากลางลำเลยค่ะ ไปเลย
เบื้องต้นทางกรมทางหลวงบอกว่าขอยอมรับผิดทุกอย่าง แล้วก็ยินดีที่จะเยียวยาทุกอย่างด้วย
สำหรับเรื่องของการเยียวยาเนี่ยก็จะรับผิดชอบทุกค่าใช้จ่าย
เป็นเจ้าภาพตลอดทั้งงานสำหรับผู้เสียชีวิตมีเงินกองทุนสวัสดิการช่วยเหลือ
สำหรับผู้เสียชีวิตในวงเงิน สามหมื่น บาท กรณีบาดเจ็บ หนึ่งหมื่นถึงสามหมื่น บาทด้วย
แล้วก็มีเงินกองทุนต่างต่างเขาบอกว่าสำหรับพนักงานราชการ
ตำแหน่งพนักงานโยธาที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็จะได้รับเงินและสิทธิประโยชน์ประมาณหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาท
แบ่งเป็นเงินสงเคราะห์เงินเยียวยาจากกองทุนแล้วก็สิทธิประโยชน์จากประกันสังคมนะคะ
ส่วน กรณีคนบาดเจ็บที่ก็เป็นพนักงานของกรมทางหลวงเป็นเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงเนี่ย
ก็จะมีถ้าสาหัสเนี่ยก็จะได้เงินสงเคราะห์ประมาณหนึ่งหมื่นถึงสามหมื่นบาท
ไม่สาหัสจะได้ ห้าร้อยถึงห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็สิทธิประกันสังคมก็เป็นเงินทดแทนช่วงที่หยุดงาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง
ส่วนประชาชนที่เสียหายไม่ว่าจะบาดเจ็บหรือเสียชีวิตกรมทางหลวงบอกว่าจะรับผิดชอบเยียวยาทุกอย่าง
ตอนนี้อยู่ระหว่างพูดคุยเรื่องของข้อตกลงกันนะคะ ซึ่งวันนี้ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
คุณพ่อเขาพูดอย่างนี้คุณพ่อของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าเขามีลูกสาวสองคน
คนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นลูกสาวคนเล็กทำงานเป็นเสาหลักของบ้าน
เมื่อลูกจากไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงพวกตนก็แก่แล้วก่อนเกิดเหตุลูกสาวกับเพื่อนสาวเนี่ยเดินทางไปส่งน้าสาว
ที่การเคหะท่าจีนก่อนจะเดินทางกลับเขาก็โทรหาแม่เขานะประมาณสักทุ่มห้าสิบนาที
ถามว่าอยากกินอะไรไหมนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เขาโทรหาแม่เขาอยากกินอะไรไหม
แม่ก็บอกว่าที่บ้านมีกับข้าวแล้วไม่เป็นไรให้รีบกลับมาก่อนจะมีโทรศัพท์กลับมาอีกครั้งว่าลูกสาวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วนะฮะ
คุณนรงค์เขาบอกอย่างนี้ว่าการสูญเสียครั้งนี้ตอนนี้ถามความรู้สึกไงเขาบอกเขาไม่มีความรู้สึกอะไรมันชาไปแล้ว
มันตอบอะไรไม่ได้มันตอบอะไรไม่ได้เขาบอกว่าไม่จะจะให้ตอบว่ายังไงอ่ะคือคือมันเร็วมันเร็วแบบว่ามันเร็วเกินนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้กรมทางหลวงติดต่อเข้ามาแล้วเพื่อขอเป็นเจ้าภาพการสวดอภิษฐรรมในคืนคืนนี้เป็นคืนแรกโดยยังไม่มีการพูดถึงในการเยียวยาช่วยเหลือนะฮะขณะที่ญาติ

ไม่มีโอกาสได้ร่ำได้ลาได้คุยได้อะไรกันเลยหลายคนบอกว่าซ่อมสะพานงานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่ปิดถนนใช่ทำไมยังปล่อยให้รถวิ่งได้
โดยปกติแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณซ่อมทางก็ไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยปิดถนนนี่
หลายหลายพื้นที่ก็ปิดถนนกันไม่ใช่เหรอแล้วทำไมครั้งนี้อะถึงไม่ปิดถนนแล้วสองทุ่มมันก็เป็นเวลารถสัญจรอะ
คนก็ยังไม่ได้แบบมันปกติถ้าจะซ่อมอะไรอย่างนี้เขาชอบซ่อมกันดึกใช่ป่ะคะ
แบบสี่ห้าทุ่มขึ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้แต่นี่ก็สองทุ่มมาทุบพื้นเทสะพาน
แล้วถนนด้านล่างก็ไม่ปิดอันนี้คือสิ่งที่เขาตั้งคำถามกันว่าทำไมคุณถึงไม่ปิดถนน
เพราะว่างานซ่อมสะพานมันไม่ใช่งานเล็กอะ มันก็เป็นงานใหญ่แล้วหลายคนยังบอกอีกว่า
สะพานที่มีอายุการใช้งานสามสิบกว่าปีผ่านเหตุการณ์ไฟไหม้มาขนาดนี้เนี่ย มันควรต้องรื้อใหม่แล้วทำหรือว่าควรแค่ซ่อมกันแน่
แค่ซ่อมเนี่ยมันจะพอเหรอมันควรต้องลื้อใหม่ได้แล้วไหมเพื่อความปลอดภัยจริง
ไม่ใช่เหมือนกับว่าเออมันเสียหายชำรุดก็ซ่อมป่าเอามันมันได้หรือเปล่า
อันนี้คือหลายคนเขาตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสักถามไว้แบบนี้
ซึ่งเบื้องต้นพนักงานของกรมทางหลวงที่อยู่ในที่เกิดเหตุที่ทำงานอยู่ประมาณสักสิบคนได้อะค่ะ
ถูกเชิญตัวไปให้ปากคำกันหมดแล้ว แต่ยังไม่สามารถบอกถึงสาเหตุที่แท้จริงได้
ว่าสรุปแล้วมันเกิดจากอะไรขึ้นกันแน่เบื้องต้นตรวจสอบก็คือมีการติดป้ายว่ามีการก่อสร้าง
มีการเหมือนกับทำไฟสัญญาณให้เห็นว่าตรงนี้มีการก่อสร้างอันนี้ก็มีตามที่กฎหมายกำหนดแหละ
แต่ที่ต้องลงไปดูลึกก็คือว่าแล้วมาตรการเรื่องความปลอดภัย
เรื่องสาธารณสุขเอ่ยเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันถูกต้องตามมาตรฐานจริงหรือเปล่า
อันนี้คือสิ่งที่ที่คนถามหากันแล้วคนบอกว่าแล้วต่อไปนี้ใครจะกล้าขับรถผ่านตรงนี้อะ
ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าตอนนี้คุณหยุดโครงการซ่อมแซมไปแล้วอะแต่ไอ้ที่มันเหลือคาคาอยู่เนี่ย
มันจะถล่มลงมาอีกไหมใครจะกล้าแล้วแล้วเขาจะต้องยังไงกันต่อไป
กลัวในทุกจุดเลยอะตอนนี้ที่มีการก่อสร้าง
ไม่ปลอดภัยตรงทุกจุดแม่น้ำก็ท่วมไปตรงนั้นก็ต้องระวัง
จริงมินว่าอาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกหนักด้วยส่วนหนึ่งคือพอ
พอฝนตกหนักมากมากแล้วตกหนักไม่หยุดอย่างเงี้ยค่ะและอะไรที่มันเก่าที่มันชำรุดที่มันอยู่มานานอะ
แล้วมันรับไม่ไหวมันก็จะเริ่มแสดงออกมาให้เห็นว่าตรงนี้ไม่ไหวตรงนั้นไม่ไหวตรงนี้ไหว
อยู่ที่ว่าประชาชนคนไหนซวยอย่างเงี้ยมันกลายเป็นแบบนั้นไปแล้วอะ
ไม่แต่สงสารเนอะคือแบบว่าเมื่อกี้เล่าแบบว่าเล่าที่ซึมไปเพราะว่าแบบเฮ้ย
เหมือนไม่รู้ตัวเองอะไรเลยแค่แบบก่อนตายโทรมาหาแม่แม่กินอะไรหรือยัง
แม่จะกินอะไรปรากฏแม่แม่ก็บอกว่ารีบกลับมากับข้าวมีแล้ว
เนี่ยมันเนอะ แล้วปรากฏว่าโทรศัพท์กลับมาอีกครั้งนึงอะ
เหมือนเหมือนละครอะอืมอ๋อลูกคุณประสบปฏิเหตุนะ
เสียชีวิต อืมระยะเวลาแบบสั้นสั้นเลยอะแล้วไปส่งน้า อืม
คือมันไม่ควรเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะต้องเกิดขึ้นเลย
แล้วไม่ควรจะต้องแบบมีการสูญเสียแบบนี้เกิดขึ้นกรมทางหลวงเขาบอก
มันเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของเขาเหมือนกันเขาพยายามที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยอย่างเต็มที่แล้ว
มันเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของเขาเหมือนกันเขาก็บอกแบบนี้เขาก็บอกเขา
เขาไม่รู้จะพูดอะไรเขาขอยอมรับผิดทุกอย่างจริง อืม เนอะ นะ
เมื่อกี้เราพูดถึงการใช้รถใช้ถนนถูกต้องแล้วใช่ไหมฮะถนนนะฮะ
แต่ขนาดเดียวกันเดี๋ยวไปดูที่สนามบินเชียงรายเชียงรายสนามบินอาจจะต้องปิดอีกสามวัน
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ ค่ะ
เที่ยวบินที่จะต้องเดินทางเข้าออกจากสนามบินเขาเรียกแม่ฟ้าหลวง แม่ฟ้าหลวงเชียงราย
เที่ยวบินตอนนี้ก็ต้องถูกยกเลิกหมดเลย
ว่าจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมคือเมื่อวานนี้
บวกเข้าไปตอนนี้คือสนามบินเหมือนปิดเลยถูกต้องไหมครับ
ต้องปิดหมดเลยสามวันถูกยกเลิกทุกสายการบินเลยนะฮะ
ซึ่งแต่ละสายการบินก็จะแจ้งข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง
ในกรณีเนี่ยจัดเป็นอากาศอากาศยานอุบัติเหตุรุนแรง
เพราะฉะนั้นก็จะนำเข้าสู่กระบวนการพิทักษ์อากาศยาน
เพื่อสอบสวนวิเคราะห์สาเหตุต่อไป
วันนี้ก็ได้มีการประชุมนะฮะเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย
เพื่อแก้ปัญหากรณีฉุกเฉินในครั้งนี้ให้เร็วที่สุด
เพราะหนึ่งมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการปิดสนามบิน
เนื่องจากตรงกับวันหยุดยาวหลายวันเหมือนกันนะฮะ
ฝากแจ้งให้ผู้ที่เดินทางจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเนี่ย
หรือต้องการที่จะใช้สายการบินเดิม เดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย
ก็สามารถเปิดทำการให้เครื่องบินได้ขึ้นลงอีกทีหนึ่งสามสิงหาคม
แต่หนึ่งตอนนี้ต้องยอมรับ ฝนมันตกหนัก ฝนมันตกหนักจริงจริง พายุเข้า
พายุเข้าทุกทุกภาคเลยทุกจังหวัด ระทึกทุกการเดินทาง
ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้มีการประชุมฮะประชุมเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเหมือนกัน
เพราะว่าไอ้กรณีฉุกเฉินครั้งนี้เขาบอกมันจะต้องแก้ไงให้เร็วที่สุด
เพราะว่ามีประชาชนได้รับผลกระทบจากการปิดสนามบินเนี่ย
อย่างแรกเลยที่เราพูดถึงคือสัมภาระ
เขาบอกสำหรับสัมภาระของผู้โดยสารที่ตกค้างเนี่ย
หลังจากสอบสวนกันแล้วก็จะรีบส่งคืนให้กับผู้โดยสารในทันที
ใครที่จะสะดวกมารับก็มาติดต่อที่ท่าอากาศยานได้
และผู้ใดที่อยู่ไกลไม่ประสงค์จะรับเองทางสายการบิน
ใครที่สามารถไปรับที่สนามบินเองได้ก็ไปรับได้นะฮะ

ส่วนกรณีกระแสที่เกิดขึ้นในโลกสื่อโซเชียลนั่นน่ะ
ยังเร็วเกินที่จะระบุสาเหตุที่เกิดขึ้น

ผู้บริหารระดับสูงก็จะออกมาแถลงการอีกครั้งหนึ่ง

เขามีการวิเคราะห์กันแล้วหลายอย่าง

ได้อ่านบ้างไหมคะว่าทำไมครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง

เพราะว่าถ้าเชียงรายลงไม่ได้เนี่ยก็ต้องไปลงที่เชียงใหม่ใช่ตอนนี้
แล้วก็นั่งรถมาที่เชียงราย ถูกต้องไหม ค่ะ

เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สองของการปิดท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะฮะ
ทำให้ผู้โดยสารเครื่องบินจากสายการบินต่างของกรุงเทพปลายทางเชียงใหม่เนี่ย
ตอนนี้ขาเข้าขาออกรวมแล้วสิบสองเที่ยวบินต้องนำผู้โดยสารมาขึ้นแล้วก็ลงที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่
โดยผู้โดยสารที่จะเดินทางไปเชียงรายเนี่ยทางสายการบินก็ได้ต้องเตรียมรถบัส
เพราะฉะนั้นก็จะต้องออกทางฝางใช่ไหมทางแม่เอาแม่อายตรงนั้นใช่ไหม
ขึ้นไปเชียงราย
คือจริงมันเป็นกรณีที่คนพูดกันเยอะแม้กระทั่งผู้โดยสารที่อยู่บนเที่ยวบินในวันที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
ด้วยความที่พอมันเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ย คนที่อยู่ในนั้นเขาก็จะบอกบอกว่า
เครื่องเนี่ยมันจอดพอมันนิ่งปุ๊บสักพักไฟมันดับใช่ไหมคะ
พอไฟดับเสร็จปุ๊บเนี่ย ผู้โดยสารติดอยู่บนเครื่องบินนาน
คือมีสี่สิบถึงหนึ่งชั่วโมงน่ะแล้วก็ไม่ได้ลงไปทีนี้พอมันไฟดับ
ด้วยความที่อากาศหายใจในเครื่องมันไม่มี
ผู้โดยสารเขาก็จะมีการไลฟ์มีการถ่ายคลิปหรือแม้กระทั่งเขียนว่า
ครั้งแรกพอมันเกิดเหตุปุ๊บมีคำแถลงออกมาจากทางนกแอร์ถูกไหมคะ
ผู้โดยสารที่อยู่ในเครื่องบินก็เลยมีการแย้ง

มันไม่ได้ตรงกับเหตุการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นเลย
ผู้โดยสารบอกว่าเขาไม่ได้ออกมาเร็วขนาดนั้น

พอผู้โดยสารทุกคนในเครื่องพอเริ่มหายใจไม่ออกปุ๊บ

ทำไมถึงไม่มีการเอาผู้โดยสารลงมาจากเครื่องบินโดยเร็ว
แอร์ก็คือเหมือนบางคนบอกว่าแอร์ก็สติแตก
ไม่มีเสียงกัปตันประกาศเลยว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบนเครื่องบินนั้น

ทีนี้พอลงมาเสร็จปุ๊บด้วยความที่ฝนตก
เจ้าหน้าที่ก็มีการแจ้งบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะต้องมีการพาเข้าไปด้านใน
คือเหมือนให้รอรถ ให้รอรถ
ซึ่งรถที่ท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงเนี่ยเขามีแค่รถตู้
กว่าจะมารับได้ทีนึงเที่ยวหนึ่งของคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย

ในขณะที่ผู้โดยสารอยู่บนเครื่องบินหนึ่งร้อยหกสิบกว่าคนอย่างนี้
แล้วก็มีคำชี้แจงออกมาบอกว่าโอเค
จะมีเครื่องดื่มและอาหารว่างให้กับผู้โดยสาร
ปรากฏผู้โดยสารบอกว่าเขาไม่เห็นได้รับอะไรแบบนี้เลย
ซึ่งผู้โดยสารหลายคนนะคะชี้แจงออกมาแบบเดียวกัน
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวหรือมีการไลฟ์หรืออะไร
พูดเหมือนกันหมดทางน้องแอ๊กก็เลยออกมาพูดอีกแบบนึงว่า
โอเคเขาก็เลยมีการชี้แจงเป็นข้อ
ทำไมถึงยังไม่พาผู้โดยสารลงมา
เครื่องดื่มมีการเข้าใจกันผิดเรื่องของแบบ การสื่อสารอะไรอย่างนี้ค่ะ การสื่อสาร
ไม่รู้ว่าเรามีเสียงไหมเราไปฟังสักนิดไหมจ๊ะเมจ๋า
มีไหมอ่าเนี่ยคนนี้ไลฟ์ เอาให้เขาขึ้นก่อนก็ได้
นี่นะครับสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะครับ
นี่พี่เขาไม่ไหวแล้วต้องพัดแล้วครับ

พี่นี่ก็ไม่ไหว

จะให้อยู่ในความสงบอะ มึงแม่งไม่แจ้งเลยว่ารถเครื่องบินเป็นหาอะไรเลย
ภายในสิบนาทียี่สิบนาที เออมึงจัดการโอ้โหถ้าเนี่ยถ้าไฟไหม้ตายหากันหมดนะแม่ง
มีหลายคลิปแล้วก็มีหลายคำชี้แจงของผู้โดยสารบนเครื่องบินนะคะแม้กระทั่งเรื่องของสัมภาระ
อืมที่ที่แรกเลยเนี่ยพอเขาเข้าไปรอในในตัวของอาคารใช่ไหมคะ
ก็คิดว่าโอเคสัมภาระมันจะมีทั้งที่โหลดใต้ท้องเครื่องกับสัมภาระที่ใส่อยู่ข้างบนบนเครื่องด้วยค่ะ
เพราะทุกคนที่ลงไปเนี่ยเขาไม่ได้หยิบอะไรติดลงไปเลยที่เก็บไว้ด้านบนเพราะว่าเวลาสไลด์ลงมาเนี่ย
เดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้เขาแอร์เขาจะบอกว่าห้ามพกอะไรลงไปรองเท้ารองเท้า
ถ้าเป็นส้นสูงคือต้องถอดออกหมดทีนี้เนี่ยตอนแรกก็บอกว่าโอเค
เดี๋ยวสัมภาระทั้งหมดเนี่ยจะได้จะได้อะตรงนี้รอคืนนั้นไม่ได้
ไปตอนเช้าอีกก็ไม่ได้ปรากฏว่าไปรอตอนเย็นก็ยังไม่ได้
มันก็เลยกลายเป็นคำถามออกมาว่าแล้วระบบการจัดการต่างเนี่ย
ให้เขาทำยังไงจะให้เขารอยังไงเพราะว่ากระเป๋าเองเนี่ย
บางคนบอกอะบางคนเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมบางคนมีของใช้ที่เป็นแบบ
มีมูลค่าที่อยู่แบบบนเครื่องบินแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าของแต่ละชิ้นนั้นเป็นของใครหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็ต้องมีการจัดการหรือว่าระบบการสื่อสารที่ต้องชัดเจนกับผู้โดยสารแล้วก็
เรื่องของการเยียวยา หลายคนก็บอกว่าโอเคถ้าทางนกแอร์
ยินดีที่จะเยียวยา พวกเขาก็พร้อมที่จะรับเหมือนกันเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องมีการแบบ
ค้างเขาก็กลับบ้านเขาไม่ได้บางคนเขาไม่ได้อยู่ในตัวเมือง
เขาต้องนั่งรถออกไปนอกเมืองอีกแล้วเขาจะทำยังไงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ
คือณวันนี้หลายคนก็มีผู้โดยสารหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บก็มีคำถามว่าเมื่อไหร่ผู้บริหารจะออกมา
เขาบอกเดี๋ยวสักแป๊บนึงผู้บริหารต้องออกมาชี้แจงทั้งหมดเพราะมันตรงข้ามกันหมดเลยอย่างที่
เมื่อกี้รถเมย์ได้อธิบายไปทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ผู้โดยสารบางส่วนเนี่ยที่เลื่อนการเดินทางออกไปคำถามคือ
อ้าวแล้วตัวเพราะทุกวันนี้ตัวมันถ้าสมมุติเราเลื่อนปุ๊บมันต้องทิ้ง ใช่
ถูกต้องไหมค่ะวันนี้นะฮะผู้โดยสารบางส่วนที่มีความจำเป็นต้องยอมนั่งรถบัสกลับเชียงใหม่
จากจากเชียงใหม่ไปเชียงรายเนี่ยสามชั่วโมงก็ต้องไปกันอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ทางสายการบินจะต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับตั๋วในขณะที่ไม่ว่าจะทุกสายการบินด้วยนะฮะ
คุณต้องติดต่อสายการบินเหมือนกัน แล้วก็ คือตอนนี้อย่างเพื่อนที่มาอย่างกรุงเทพเนี่ยก็ต้องไปลงเชียงใหม่
ก็สามชั่วโมง ต้องนั่งรถจากเชียงใหม่เนี่ยเข้าเชียงรายถูกไหมประมาณสามชั่วโมง แล้วแล้วงี้ใครออกค่ารถให้แม่ อืม
ก็อ๋อเขามีรถบัสให้ เขามีรถบัสรับส่งให้เชียงใหม่เชียงรายสามชั่วโมง เขามีรถบัส อืม
แต่คราวนี้คนมันจะเหนื่อย ใช่ นึกออกป่ะนั่งเครื่องมาจากมาถึงปุ๊บอืม
ต้องใช้เวลาอีกกับสามชั่วโมงเท่ากับจากที่เดิมนั่งครึ่งคือหนึ่งชั่วโมงถึงถึงเลย
โมงนึงนิดชั่วโมงสิบห้าก็ถึงจากก็ถึงเชียงรายก็ไปทำธุระป่าปังได้เลย
แต่ตอนนี้ก็คือต้องลงเชียงใหม่แล้วเดินทางอีกสามชั่วโมง นี่ไม่รู้เขาได้สัมภาระกันครบหรือยังด้วย
ใช่ เมื่อเย็น เลยใช่ บอกโดน เลื่อนไปเรื่อย อืม
เพราะว่าต้องอาจจะเป็นแบบระบบต่างเรื่องของความปลอดภัยอะไรอย่างนี้
แต่ด้วยความที่มันต้องชัดเจนไงเมื่อไหร่ยังไงวันไหนคนที่เขาอยู่ตรงนั้นเขาจะได้รู้ว่าเขาจะได้ทำอะไร
ไม่งั้นอย่างนี้มันเหมือนกับชีวิตเรารออะไรอยู่อะเออใช่อะไรอย่างนี้
แล้วก็บอกว่าจริงเมื่อกี้เนี้ยจากคลิปทั้งหมดคือเมื่อคืนได้ดูนิดหน่อยแต่ก็แบบไม่ได้ดูเยอะ
เขาบอกว่ามันอันตรายมากนะคนเรามันขาดอากาศหายใจมันมีโอกาสตายได้นะ
คือมันมันเหมือนคนติดลิฟต์อะพี่มดนึกออกไหมแล้วไม่มีอากาศอะ
แค่เราอยู่ในรถอะไม่เปิดแอร์ ถูกป่ะห้านาทีสิบนาที ใช่ หายใจยังไม่ออกเลย
ถ้าเราไม่เปิดกระจกเรายังจะตายเลยอืมแล้วอันนี้เขาบอกเป็นชั่วโมงนะ
แล้วอยู่ตั้งกี่คน ร้อยกว่าคนอืม
คราวนี้ถ้ามุติมีใครติดโควิดคนนี้ก็ระบาดหมดแล้วอะ
ลืมโควิดไปเลยค่ะตอนนี้เอาออกซิเจนก่อน ใช่เพราะเขาก็พูดเรื่องนี้ว่า
ด้วยความที่มันมีสถานการณ์เรื่องของโควิดด้วยอะไรอย่างนี้
เวลาเราอยู่ในที่ที่มันไม่ได้มีอากาศถ่ายเทอะไรอย่างนี้
แล้วหายใจไม่ออกไงหลายคนก็จำเป็นจะต้องถอดแมสออกเพราะมันหายใจไม่ได้อะไรอย่างนี้
มจริงค่ะ พูดถึงโควิดจริง
มีมีลองโควิดเป็นยังไงบ้างไหม หนูไม่มีเลยพี่มด
หนูมีแค่หนูไม่มีลองโควิดแต่มีแค่ว่าโควิดไปกระตุ้นภูมิแพ้ที่ที่มันเคยนิ่งไปนาน
กลับมาหมดแบบกลับมาชุดใหญ่นี่หนูหาหมอมาสามรอบหนูหูหนูโดนทั้งยาพ่นหอบทั้งสเตียรอยพ่นจมูกเยอะมาก

อาการของลองโควิดเนี่ยนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่คุณเป็นโควิดเนี่ยอาการคุณหนักมากน้อยยังไงไม่เกี่ยวกับตรงนั้นเลยค่ะลองโควิดนะคะ ข้อที่สองนี่คือเกิดได้ทุกเพศทุกวัยทุกอายุแต่แนวโน้มในต่างประเทศเนี่ยจะเจอในผู้หญิงมากกว่า

ใหม่ก็มีค่ะ ข้อที่ห้า กลุ่มอาการเนี่ยเป็นลักษณะที่เรารู้จักกันดีมานานแล้วเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีในรูปของไวรัสต่างๆ แต่โควิดเกิดได้รุนแรงแล้วก็ยาวนานกว่าไวรัสตัวอื่นๆอีกมากเลยค่ะ หก กลุ่มอาการทางสมองและจิตอารมณ์พบได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้น แล้วก็ส่งผลทำให้รู้สึกเฉื่อยชา ความคิดบางคนบอกคิดช้า ความจำสั้นลง สมองเสื่อมแล้วก็อารมณ์แปรปรวนโดย

ผักผลไม้ที่ปนเปื้อนด้วยสารเคมีต่าง

คุณหมอเขาพยายามหาหลายเคสมาให้ดูค่ะ
อธิบายไล่เลียงว่ามันจะเกิดอาการแบบไหนได้บ้าง

ข้อที่แปดจากปรากฏการณ์นี้
คุณหมอบอกอาจจะเป็นเครื่องเตือนใจว่าไม่ควรปล่อยตัวให้มันติดโควิดนั่นนะคะ
เพราะว่ามันอาจจะเคาะร้ายในระยะยาว
มันจะยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อย
การให้การรักษาเร็วที่สุดเมื่อรู้ว่าคุณติด
เพื่อให้ระยะเวลาของการติดเชื้อเนี่ยมันสั้นที่สุดส่วนข้อสิบหมอบอกว่าตากแดดเดินหมื่นอบ

คุณหมอบอกว่าให้สร้างความแข็งแกร่ง
ในระบบร่างกายของเราทุกส่วน
ให้มีภูมิคุ้มกันเป็นแบบนั้น
แต่ออกกำลังกายเดินแบบรับแดดบ้างอะไรอย่างนี้ช่วย

มันต้องตามอาการแต่ละคนด้วยว่าแต่ละคนมีอาการแบบไหน
มีคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าผมร่วง
ผมร่วงผมร่วงจะเป็นอยู่สามเดือน

เรารู้ว่าแบบว่าหลังลงโควิดว่าร่วงไม่ร่วง
ท่อน้ำตันไม่ตันนั่นน่ะ ถ้าท่อน้ำตันไอ้
การนอน พี่เป็นแค่อาทิตย์แรกว่ะ เออ ส่วนใหญ่ที่ว่านอนไม่หลับใช่ไหม บางคนเป็นนอนไม่หลับแต่เหมือนเป็นไม่ยาวคนที่แบบว่าเป็นนอนไม่หลับ แป๊บเดียว

หรือเป็นเพราะว่าตอนที่เป็นโควิดเรานอนทั้งวันอยู่แล้ว

ก็ที่เขาพูดกันที่ตัวเองท่องในใจเลยอะ

แต่ลองโควิดเนี่ยน่ากลัวสุด

เพราะรองโควิดเราไม่รู้ว่ามันจะเริ่มต้นจากอะไร

ห้าวันเหลือขีดเดียวอะไรอย่างนี้

เพราะว่าพวกเคสตัดดี้ต่าง
อย่างที่บอกว่าโควิดเราเพิ่งมีมาสองปี
มันยังรวบรวมข้อมูลได้ไม่พอว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
โควิดมันจะเกิดลองโควิดเมื่อไหร่

แต่ละช่วงวัยแต่ละอายุแต่ละกลุ่มเสี่ยง

และอาการแบบไหนจะเกิดขึ้นกับคนแบบไหน
อันนี้คือมันแบบล้านแปดมาก

และยังไม่สามารถฟันทงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
อาการที่คุณเป็นตอนนี้หลังจากที่ติดโควิดเนี่ย

กลับกลายเป็นยายหวนเนี่ยไม่มีรองโควิดเลย

มีอาการผมร่วงมากกว่าคนสามสิบสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย นึกออกป่ะกลายเป็นคนแก่ไม่ค่อยมีลองโควิด อืม เนี่ย บางคนบอกว่าเนี่ยเป็นลอง

เยอะกว่าเดิมไอต่อเนื่องต่อจากการเป็นโควิดแล้วก็ไอต่อเนื่องอีกสามสี่

ตอนแรกตัวเองเป็นคนที่เซลล์มากติดโควิดแล้วฉันจะปลอดภัย
เขาบอกคุณมีโอกาสปลอดภัยได้เต็มที่หนึ่งเดือน

จากเมื่อก่อนเนี่ยสามเดือนคุณจะไม่ติดถูกต้องไหม
แต่คราวนี้หนึ่งเดือนไอ้ตัวใหม่เนี่ยติดง่ายขึ้น
อืมใช่ค่ะหลบภูมิได้เก่งมันหลบภูมิเก่งมัน
ต่อให้ฉีดวัคซีนให้ตายยังไงมันก็หลบได้
นี่คนที่เคยติดรอบแรกไปทยอยติดรอบสองกันเยอะขึ้นแล้วนะคะตอนนี้
แล้วเขาบอกว่าเหมือนรอบสองอะหายช้ากว่ารอบแรกด้วย
บางคนรอบแรกอะประมาณสักห้าถึงหกวันก็ขีดเดียวแล้ว
นี่รอบสองเนี่ยแปดวันยังไม่ขีดเดียวอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
ใครบอกตรวจไม่เจอเนอะ ขอให้เจอ จริงดูแลตัวเองด้วย
ก็ตอนแรกถ้าไม่ติด แต่รู้ตัวเองตรวจเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
บทมันจะมาปุ๊บโอ้โหเข้มปีดีดี เริ่ม
ขึ้นมาเลยชัดเจน มันขึ้นชัดเจนจริงนะเม
ของพี่ไม่มีช่วงคำว่าจางเจิงเลยนะ มันเข้มยาวเลย
ของหนูก็ไม่จาง ของหนูขึ้นมาปุ๊บอะชัดเจนจ้ะ ไม่มีเนอะ
ไม่ต้องระแวงไม่ต้องลังเลเก็บของออกจากบ้านด่วน
เป็นแบบนั้น ใช่กำลังจะบอกว่าช่วงนี้หลายคน comeback ดารุมะซูชิกลับมาแล้วเหรอ
ดารุมะซูชิก็ comeback เหมือนกันทุกคน คุณแม่
เขาบอกดารุมาซูชิคนเต็มอะ
แต่ว่าแต่ว่าคนที่ซื้อไว้แล้วเตรียมจะไปขายต่อไม่ได้นะคะ
คุณซื้อมาแล้วคุณจะไปปล่อยขายเนี่ยไม่ได้มันผิดกฎเงื่อนไข
คือคุณต้องยืนยันตัวตนเลยค่ะว่าคนซื้อ
ตายทีมงานฉันดีใจมากเลยนะเนี่ย
มันจะซับซ้อนขึ้นการใช้บาวเชอร์
ถ้าสมมุติเอานู่นเปิดสาขาเดียวอยู่ตอนนี้
ใช่สาขาเดียวค่ะที่อุดมศุกร์

แต่ใช้ไวเชอร์เดิมที่พวกนางซื้อกันใช้ได้ไหม
เขาบอกว่าร้านเขาอยู่เรือนจำด้วยนะคนนี้
ร้านมาม่าดารุมะซูชิเนี่ย
เป็นการกลับมาดูแลกิจการของคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของบอนนี่
ตอนนี้ตอนนี้บอนนี่อยู่ในคุกเหมือนกัน แต่ว่าคนที่กลับมาดูแลเนี่ย อืม
ก็คือคุณแม่และครอบครัวของคุณบอนนี่ก็เลยตั้งชื่อว่ามาม่าค่ะมาม่าคือแม่เนาะก็
มาม่าดารุมะซูชินะคะร้านเปิดแค่ร้านเดียวคืออุดมศุกร์ห้าสิบแปด
คนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ที่มีปัญหากันเนี่ยยังคงเอามาใช้ได้
แต่เงื่อนไขจะเข้มข้นขึ้นมากเช่น
คุณต้องมีหนึ่งสำเนาบัตรประชาชนค่ะ อันนี้งงเอาไปทำไมอะ

ใครที่กว้านซื้อมาเยอะเพื่อไปขายต่อ

ดังนั้นต้องจองตามเวลาของเขาอีกนะคะ
อืม voucher เป็นพันเลยอะที่ติดติดกันอยู่อะเนาะ

หมายถึงว่ากลับมาใช้ได้จริงเหรอ
ใช้ได้แต่ต้องเนี่ยหลักฐานเห็นไหมคะสำหรับหน้าแอปพลิเคชันคูปอง
เนาบัตรประชาชนระบุชื่อเบอร์โทรสำเนาหน้าบัตรเครดิตกรณีชำระผ่านบัตรเครดิต
แล้วก็สลิปโอนเงินที่ระบุวันที่ซื้อคูปอง

ถามซื้อกันป่ะอ๋อซื้อค่ะหนูไม่เคยพลาดอยู่แล้วค่ะ
หล่อนได้ใช้กันแล้วแต่มันจะได้กินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ
วันนี้คนเป็นรองโควิดส่งมากันเยอะเลย

อันนี้บอกเหมือนคนไม่ค่อยมีแรงมีเวียนหัวแล้วก็ปวดหัวเป็นช่วง
แต่พี่เชื่อเรื่องแบบกินวิตามินนะ

แต่ก็อย่างว่ามันก็จะเป็นสิ่งของฟุ่มเฟือย

ขยับเท่ากับออกกำลังกาย จริง

สำหรับใครที่ชอบแต่งหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่แบบสวยเป๊ะมากไม่โป๊ะนะคะ
วันนี้เรามีไอเทมเด็ดมาฝากแป้งรันค่ะอยู่ข้างหน้าเราเลย
เขาเป็นทั้งเมคอัพแล้วก็มีส่วนผสม
บำรุงผิวไปในตัวด้วยนะคะกว่าสิบชนิดเลย
ตลับนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าแม่ป้อมวินิตช่างแต่งหน้ามือหนึ่ง
แต่งหน้าให้บรรดาเหล่าซุปตามาแล้วมากมายเนี่ยนะคะ
เขาคิดค้นพัฒนาสูตรแป้งตัวนี้ขึ้นมาให้มันดียิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ
คือเมื่อวานเนี่ยคุณไอ้ป้อมก็เป็นคนแต่งหน้าให้

ไม่ต้องค่ะคือเมื่อวานนางเอาไปแต่เขาบอกว่า

บอกตัวนี้มันจะกระจายแสงมันเป็นเทคโนโลยี
กระจายแสงเนี่ยมันก็จะทำให้เนื้อแป้งเนี่ยเบา
คือเราแก่กันแล้วอย่าไปโบกห้ามโบก
โบกปุ๊บเนี่ยมันจะแก่ มันจะเหี่ยว
ไอ้ตัวนี้เนื้อแป้งมันจะเบาแล้วก็สบายผิวเกลี่ยง่าย
คนที่มีปัญหาผิวไม่เรียบเนียนมีรอยดำหรือรอยแดงจากสิวเนี่ยนะฮะ
หรือฝ้ากะเนี่ยก็สามารถปกปิดได้ดูดีเลยเป็นธรรมชาติติดทนและคุมมัน
ที่สำคัญเมืองไทยมีแค่ร้อนกับฝน
อันนี้แหละมันกันเหงื่อได้ยาวนานเหงื่อออกเยอะก็ไม่เป็นคราบ
ถึงจะไม่ใช่ช่างแต่งหน้าเนี่ยเอาแค่แบบซับไม่ให้หน้าเรามันไม่ให้หน้าเราเยิ้มอะ
ก็เหมือนกับมีช่างแต่งหน้ามืออาชีพมาซับหน้าให้แล้วล่ะ
เขามีสี่เฉดสีครับเลือกมาให้เหมาะสมกับสีผิวของคนไทย

หลายคนถามนี้เลยว่าแล้วกันแดดได้เปล่าเพราะแดดเมืองไทยร้อนมาก
พีคก็คือปกป้องผิวจากมลภาวะต่างและอันนี้พีคมาก
ป้องกันผิวจากแสงสีฟ้าค่ะเพราะทุกวันนี้คนเราอยู่หน้าจอ
ไม่ว่าจะแบบคอมพิวเตอร์เอ่ยมือถือเอ่ยป้องกันผิวจากแสงสีฟ้าด้วย
ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าทางรันเองเขามีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากแฟนรายการข่าวใส่ไข่ของเราด้วยนะคะ
ถ้าซื้อแป้งรันออริจินัลพลัสหนึ่งตลับ หนึ่งตลับ
พร้อมดินสอเขียนคิ้วอินสไตล์หนึ่งแท่ง
แล้วก็ลิปสติกรันหนึ่งแท่งจากปกตินะคะสองพันสามสิบเก้าบาท
วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
เขียนคิ้วหนึ่งแล้วก็ลิปสติกหนึ่ง แป้งอีกหนึ่ง ถูก เลิศ
ดังนั้นคุณรีบแอดไลน์เลยนะคะมาที่ ไลน์ แอดรันเก้าสิบเก้า หรือโทร
แอดไลน์ แอดรัน เก้าเก้า หรือโทร หนึ่งสองสามห้า ค่ะ

แล้วดูช่วยดูหน้ากูด้วยให้กูรีวิวลิปสติก

คุณมดดำทาลิปสติกสีอะไรคะ

เอามือแตะ นิดนึง เออเออเออเออได้เห็น อย่างเงี้ยเหรอ

ดูดิ อ๋ออ๋ออ๋อเขาทำมาอย่างนี้จริงๆไหม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว

อะ ก้าวข้ามทุกวงการ

เท่าไหร่นะ เก้าร้อยพี่มดจะบวกเก้าบาทของตัวเองแล้วเหรอ

เนาะลิปสติกแท่งหนึ่ง เขียนคิ้วอันหนึ่งเหมาะสำหรับเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะ ลิปหนึ่งแท่งแล้วก็
เอาไปเลยทั้งชุดน้อง ไปเลย ออกงานได้เลยค่ะ ครบเซต ปึ้งมาก โอเค
กันสักครู่ข่าวที่คนพูดถึงคือคุณแอนทองผสม
นะฮะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก อืม
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
วันนี้ต้องบอกว่าศิษยานุสิตนะคะ
เตรียมรอที่จะรับครูบาบุญชุ่ม
ก็คืออย่างที่บอกไปว่าท่านไปปฏิบัติธรรมกรรมฐาน
ปิดวาจาสามปีสามเดือนสามวันนะคะ
ปรากฏว่าจริงตามกำหนดการทีแรกเลย

รุปก็คือมีการเลื่อนมาเป็นวันนี้เมื่อช่วงเช้าอะนะคะ
หลังจากลูกศิษย์ผู้ศรัทธารวมทั้งชาวไทยใหญ่ชาวเมียนมา
รวมกว่า สามหมื่น คนนะคะก็ไปรอรับ ครูบาบุญชุ่ม
ก็ต้องบอกว่าเป็นเกจิชื่อดังแห่งล้านนาเลยค่ะ
ออกจากถ้ำหลวงเมืองแก๊สรัฐฉานประเทศเมียนมา
หลังจากเสร็จสิ้นการกักตัวปฏิบัติธรรมกรรมฐาน
ปิดวาจาสามปีสามเดือนสามวัน
ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะบอกว่าบรรยากาศบริเวณหน้าถ้ำเมืองแก๊ส
รัฐฉานประเทศเมียนมาเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาผู้ศรัทธาแล้วก็ประชาชน
ไปรอรับครูบาบุญชุ่มออกมาจากถ้ำหลวงเมืองแก๊สนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการเข็นเสลี่ยงนะคะ
หรือว่าเขาเรียกราชรสไปใกล้กับบริเวณหน้าถ้ำ

ประมาณสามหมื่นกว่าคนพี่ที่ไปรอรับครูบาบุญชุ่มออกจากถ้ำเนี่ยค่ะ
สำหรับความคืบหน้าครูบาบุญชุ่ม

โดยครูบาบุญชุ่มก็จะเดินออกจากถ้ำมาบนผ้าขาว
ซึ่งมีลูกศิษย์แล้วก็ประชาชนที่ศรัทธาเนี่ยค่ะ
เฝ้ารอรับตลอดเส้นทางนับหมื่นคน
จากนั้นครูบาบุญชุ่มเนี่ยก็ได้ขึ้นราชรส

ก่อนจะเตรียมปงผมโดยเกจิอาจารย์มาร่วมพิธี

เพื่อที่จะพบปะกับญาติโยมที่มารอรับ

ประชาชนชาวไทยก็อาจจะแบบไปรับไม่ได้

เดี๋ยวจะมีส่งมาที่ประเทศไทยด้วย

เพจต่างที่มีการเขาเรียกว่าไลฟ์

ของการไปรอรับครูบาบุญชุ่มในวันนี้
ก็เรียกว่าส่งมาให้ดูกันตลอดแล้วก็จะได้เห็นภาพเนี่ยค่ะ

คนรอจริงถ้าคนติดตามกันตั้งแต่หมูป่าตอนนั้นเนาะ
ที่ ท่านบอกเลยบอกว่าเด็กยังยังมีชีวิตอยู่นะครับ
อีกหนึ่งถึงสองวันแล้วจะเจอปรากฏว่าเจอจริงแล้วความศรัทธาทุกอย่างจากคนที่มีอยู่คือ

มหาศาล เพราะเขาบอกว่าจริงๆก่อนหน้านั้นตอนแรกมิ้นท์ได้ยินชื่อครูบาบุญชุ่มครั้งแรกจากเหตุการณ์นั้น
แต่เขาบอกว่าจริงครูบาบุญชุ่มเป็นที่นับถือมานานแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าลูกค้าที่มานั่งขายของในรายการอะ

ตอนแรกที่พี่มีโอกาสเจอครูบาบุญชุมนั่นคือไปโรงงานลูกค้า

เขามาตลอดเขาจะนิมนต์เขาจะศรัทธาครูบาบุญชุ่ม
เพราะว่าท่านฝึกปฏิบัติกรรมฐานมานานมาก
เขาก็เป็นสายแบบธรรมะจริงจนครั้งหนึ่งอะจำได้ไหมที่คนทุกคน
คนที่เรารู้จักทุกคนอะผูกด้ายแดงหมดเลย จำได้ป่ะ ใช่ใช่ ก็หลังจากหมูป่า
ไม่ว่าใครมีด้ายแดงแล้วก็มีเป็นของครูบาบุญชุ่มอะจำได้ป่ะ

เออจนแบบว่าน่ะตอนนั้นเราใครเราเจอใครก็จะมีครูบาบุญชุ่มหมดเลยอะ
ใช่ค่ะจริงตอนที่ไปหมูป่านักข่าวที่ไปที่นู่นก็ได้กลับมากันนะคะ

แต่หนูไม่รู้ว่าได้จากไหนเหมือนกันอะเออแต่เหมือนว่าเขาแบบได้ได้กันมา
แบบได้จากของครูบาแล้วก็จะมาแจกอ่าใช่ใช่ลูกศิษ
ริมงคลแบบเหมือนปกปักรักษาคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะได้กันเยอะ
ติดตามข่าวคุณไอแอนทองผสมกันบ้างไหมฮะ
คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเยอะมากบอกว่าพี่มดดำเล่าข่าวพี่แอนหน่อยรอติดตามอยู่
จริงข่าวพี่แอนเนี่ยคือทุกคนงงอืม
ทองผสมเป็นผู้หญิงที่ละเอียดจนวันหนึ่งปุ๊บเมื่อวันอาทิตย์หรือเปล่า
ก็เป็นข่าวว่านางโดนแบบว่าขึ้นบ้านของหายไปกว่ายี่สิบล้าน เออ
ตอนแรกบอกสิบล้านก่อนค่ะก็เป็นพวกต่มหูเพชรพวกเครื่องเพชร
เป็นนาฬิกาล้อมเพชรเป็นเงินสดอยู่ล้านกว่าบาทค่ะ
ซึ่งนางก็เหมือนแบบเป็นของที่นางเก็บไว้ในบ้านของนางอะจนวันหนึ่งปุ๊บ
ทุกคนก็เอ้าทำไมอะไรเกิดขึ้นเมื่อวันจริงจริง นางก็งงอะ
ว่าของหายไปได้ไงและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในคอนโดมิเนียมอืม
กลางทองหล่อแล้วก็ขึ้นไปไม่ได้ง่ายมันจะหายไปได้ยังไง
สร้อยต้มหูเพชรแล้วเขาเอาไปขายอยู่ห้าแสนหกแสนอยากไปให้ฟังเสียงคุณนายแอนก่อนดีกว่า อืม
เกิดขึ้นครั้งเนี้ยเราก็เห็นกันตรงนี้แหละนะคะ แต่ก่อนหน้านี้มันมีรายละเอียดอะไรที่
เราก็ได้ได้ได้ดูแลกันมาประมาณนึงอะไรเงี้ยมันถามว่ามันก็มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเออ
ก็ต้องคอยเตือนเขาบ้างอะไรอย่างนี้มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเป็นเจ้านายเขาเราเป็นพี่เขาเราก็แค่ แค่พยายามช่วยดูแลเขาไม่ให้เขาทำอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเขาก็ก็ยังไม่เห็นอะไรแต่จนมารอบเนี้ยมันมันเห็นมันมันมันเบอร์ใหญ่มากมันแบบ เป็นเซตใหญ่แบบโตมันก็เลยค่อนข้างที่จะก็ช็อกเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ด้วยกันมานานไหมฮะ สิบสิบปีค่ะก็ทำละครกับแอนมาหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าพี่แอนก็ทราบว่าเขาติดการพนันใช่ไหมครับ ทราบมาก่อน คือก็ก็ก็รู้มานิดหน่อย แต่ว่าเวลาตรงนั้นน่ะในฐานะเราเป็นเจ้านายอะ
จะไม่ค่อยมีใครเล่าอะไรให้เราฟังหรอกมันก็รู้แบบแผ่วๆบ้างในจากคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็มีแบบรู้แบบโอเคเตือนเข้าไปบ้าง
ก็มีมีมีแบบแววมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ดูเป็นแบบ ใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเรามารู้ตรงเนี้ยถึงรู้ว่าโอ้โหมันเบอร์ใหญ่แค่นั้นเอง
คือเอาง่ายเป็นคนใกล้ตัวสุดและปัญหาเนี่ยก็เกิดจากการพนันออนไลน์
เงินสดเนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาทแหวนเพชรทรงกลมเนี่ยสองล้านบาทนะฮะต่างหูเพชรทรงกลมเนี่ยล้านเก้า
แล้วก็มีต่างต่างหูเพชรทรงกลมอีกอันหนึ่งห้าล้านรู้สึกจะไปขายอยู่ห้าแสนหกแสน แล้วต้มหูเพชรอีกอันหนึ่งของนางกับแปดล้าน ใช่ โอ้ย ยังไม่หมดแม่ ยังมีค่ะ ดูดิ เพชรล้วนเอางี้ดีกว่าตามด้วยทอง พวกนางชอบซื้อเพชรซื้อทองกันตั้งแต่เด็กๆแล้วพวกคุณนายแอนหนึ่งคุณนายนัทหนึ่งอะเวลาทำงานได้สมัย
เก้าล้านสองแสนแปดหมื่น คือพอพี่แอนเขาจะใส่เครื่องประดับอะค่ะพอเปิดเข้าไปเสร็จอ้าว
ที่นางพูดว่าทำงานกับนางมาเป็นสิบสิบปีนะ

จริงพี่แอนเขาบอกแล้วว่ามีคนที่รู้รหัสที่เข้าคอนโดเขาได้มีแค่ห้าคนเท่านั้นเอง

ใช่แล้วเขาก็เลยตัดประเด็นไปว่ามีใครบ้าง
ตู้เซฟก็ต้องมีรหัสอีกแสดงว่าเขาต้องเป็นคนใกล้ชิดมาก

พี่แอนเขาถึงบอกว่าทำงานด้วยกันมาทำละครด้วยกันมาอยู่กันมาเป็นสิบปีเนี่ย เห็นพี่แอนบอก

นางเป็นคนละเอียดสุดคุณไอแอนอะ
คือถ้าสมมุติวันนั้นนางไม่ได้ไปงาน

ไม่รู้ว่าของหายนะเพราะคนเราไม่ได้จะเปิดเซฟมาทุกวันนะ

แม่ถามตัวเองเถอะ ไม่ถามคนอื่นไม่ถามตัวเองก่อน
ฉันเพิ่งเปิดเมื่อเช้านี้เปิดเช็ดทุกวัน
เออเมื่อเช้านี้ฉันแบบว่าข่าวคุณไอแอนปุ๊บฉันก็เลยเปิด
จริงข่าวคุณไอแอนปุ๊บฉันก็เลยสุชาติมาเอาเอาแหวนไปบ้างนะ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบ่งไปบ้านพ่อบ้างนึกออกคือกลัว

ก็คุณถ้าสมมุติคุณไอแอนยังโดนได้อะทุกคนโดนได้หมด
คือไปงานปุ๊บนางก็จะเอาเครื่องเพชรเครื่องพลอยของนางมาใส่เนี่ยแหละ
อ้าวหายไป หายไปปุ๊บก็เลยไปแจ้งความ
ขอให้นิติบุคคลตอนนั้นดูกล้องวงจรปิดของนางก่อน
ตำรวจก็รับเรื่องไว้แอนก็บอกว่าขอดูก่อนว่าตอนนี้เป็นเราเราก็ช็อกถูกต้องไหม
อะไรจะเกิดขึ้นบ้างเมื่อได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็ตีกรอบให้แคบลงเห็นได้เลยว่าใครเข้าใครออกห้องเราบ้าง
แล้วก็เอาคนที่เข้าออกห้องเราทั้งหมดเชิญตัวทั้งหมดมาหมดเลย
แล้วก็ให้ปากคำตำรวจแจ้งว่ามีคนรับสารภาพแล้ว
ซึ่งวันนั้นคุณไอแอนก็ถ่ายละครอยู่
เราจึงทราบว่าเป็นผู้ช่วยที่อยู่กันมาเป็นสิบปี

คือใคร ใคร ไม่แต่คนตอนซื้อเขาไม่ตกใจว่าแบบอุ้ยแต่เขาได้กระจายขายเนาะ เพราะว่า เพราะว่า แต่ละแต่ละ อันก็แปดล้าน ว่ามันมันไม่ได้แบบเอาตรงคนเดียวถือเพชรอะไรเงี้ยแปด อืมเห็นบอกว่าหลายที่กระจายกระจายไปจำนำหลายที่
ล้านก็ไม่ใช่คนธรรมดานะ วันนี้ตำรวจเขาก็เลยพูดไง
คราวนี้คุณไอแอนจะได้ของคืนหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของเราด้วยนะ
มันจะมีสองแนวทางหนึ่งคือเราจะต้องเอาเงินเรานั่นแหละไปถ่ายถอนเอง
เพราะอยู่ในโรงรับจำนำ มันอยู่ในโรงรับจำนำนะฮะ
ไปเอาถ่ายถอนเองจากโรงรับจำนำหรือสถานที่ต่างตามมูลค่าที่ผู้ต้องหาเนี่ย
นำทรัพย์สินไปจำนำเอาไว้
กรณีที่โรงรับจำนำเนี่ยไม่ยินยอมให้คืนทรัพย์สินเนี่ย
พนักงานสอบสวนก็จะดำเนินคดีในข้อหารับของโจร
รับของโจรแล้วก็ต้องไปสู้กันในศาลซึ่งมันก็จะยืดยาวกันไปอีก
ซึ่งโรงรับจำนำเนี่ยเขามีกฎหมายคุ้มครองในเรื่องของการรับจำนำอยู่แล้ว
ถูกต้องไหมตอนนี้มีโรงรับจำนำบางแห่งยินยอมคืนทรัพย์สินให้แล้ว
แล้วก็ไปฟ้องร้องทางแพ่งกับผู้ต้องหาเองในขณะที่โรงรับจำนำบางแห่งก็ยังไม่ได้ข้อยุติ
คือมินว่าโรงรับจำนำเองเขาก็ เขาก็ขาดทุนนะตัวเอง
ใจใช่เพราะเขาให้เงินไปแล้วเขาก็ถ้าดูจากทรงของผู้ต้องหาเขาก็คงคิดว่า
ต่อให้ไปฟ้องออกจากผู้ต้องหาเขาอาจจะไม่ได้เขาก็เลยเหมือนยังหาข้อยุติไม่ได้หรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้หลังจากนั้นปุ๊บเขาถามว่าคุณไอแอนจะได้คืนทั้งหมดหรือเปล่า
บางอันยอมแล้วแล้วเดี๋ยวไปเอาไปเอาความกับผู้ต้องหาแต่บางคนบอกยัง
ต้องขออายัดก่อนตำรวจเขาจะขอไปอายัดไว้ก่อน
แล้วก็ไปดูซิว่าใครเป็นเจ้าของตัวจริง
สมมุติคุณแม่ทำคิดเล่นสมมุติว่า

บ้างสมมุติทำงานมีเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะศาลอาจจะสั่งหักจากเงินเดือนบ้างหรือว่าเอาทรัพย์สินที่คุณมี
อันนี้มันคือในเขาถึงไปเข้าคุกกันไงแองจี้เพราะเขาต้องไปสู้กันอีกถามว่าบางคนเอาไปแล้วใครก็จะคืนอะ
แชร์ต่างต่างเนี้ยอืม
แต่ถามว่าแต่เงินของพี่แอนมาโดนขโมยไปงานถูกไหมคะ

มันไม่ใช่แบบเอาเงินไปรวมกันแล้วโดน
โรงรับจำนำเขามีกฎหมายของเขาคุ้มครองอยู่ใช่คุณ

เท่ากับจำนวนที่เขาเอาไปจำนำเอาไว้ใช่
คงเจรจากันได้อืมแต่ก็

เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าโจรหรือไม่โจรถูกต้องไหมล่ะ
แต่ถ้าไม่คืนให้แสดงว่ารับของโจรอันนั้นก็จะโดนข้อหา
ถูก นั่นแหละเนาะพักกันสักครู่ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกแรงเนาะตอนนี้เนาะ ใช่
จริงค่ะมีเหตุการณ์เยอะเลยเดี๋ยวกลับมากันฮะ
เอาล่ะ น้องสงสารถ้าคุณไอแอนโดนได้นี่คือแบบทุกคนโดนได้หมดเลยอะ
เพราะคุณไอแอนเป็นคนละเอียด นางเป็นคนละเอียดแบบว่าจริงแล้ว
เข้าใจได้เลยอันนี้ แล้วในที่สุดนางก็ต้องไปซื้อคืนอะเนาะ
ยังไม่รู้ว่า พี่แอนจะ สรุป เป็นแบบ ไหนต้องรอดู อืม ยัง ไม่รู้ต้องให้ ตำรวจจัดการด้วยเนาะอืม ฮะ อะ
อีกหนึ่งโมเมนต์ที่วันนี้คนประทับใจคุณไอเอสุภาชัย
อาทิตย์ที่แล้วไปซื้อกำไรคาเทียให้คุณไอ้อ้ำถูกต้องมาล้านกว่าบาท
ล่าสุดเนี่ยเอสุภาชัยซื้อลิขสิทธิ์เพลงจากแกมมี่นะคะ ให้กับตั๊กกะแตนชลดา ค่ะ
จากนี้ไม่ต้องร้องแค่เจ็ดคำแล้วเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์แห่งความประทับใจ

นางเซอร์ไพรส์แต่งโอ้

ใช้ได้หมดทุกเพลงเพลงดังทั้งนั้นเลย
ถูกซึ่งนางไปซื้อลิขสิทธิ์จากแกรมมี่โกมาเลยนะครับ
เพื่อให้ร้องให้แฟนคลับฟังกันแบบเต็มอีกครั้งหนึ่ง

ก็เผยคลิปวินาทีที่ถูกเซอร์ไพรส์
ด้วยใบหน้าที่เปื้อนแบบว่าไปด้วยน้ำตาคือหลังเนี่ยต้องยอมรับ
เพลงเก่ามันต้องดังกว่าเพลงปัจจุบัน
ทุกวันนี้ทำเพลงให้ดังนี่ยากนะ

กะตานก็แบบกราบคุณเอสุภาชัยพังน้ำตาเลยคือเอาง่ายคือไปซื้อลิขสิทธิ์ให้ร้องได้อีกหนึ่งปีอะ
ดังนั้นก็เวลาไปงานไปอะไรก็ร้องเพลงได้เลย

เพราะทุกวันนี้ศิลปินร้องเพลงก็ต้องเสียเงินนะ
เหมือนจัดคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบว่าของเราอย่างเอทามจะจัดคอนเสิร์ตเก้าศูนย์อย่างเงี้ย
ศิลปินขึ้นเต๊ะไปหมดร้องเพลงทุกเพลงก็ต้องเสียเงินนะ

เมื่อก่อนนี้นักร้องตอนเวลาทำคอนเสิร์ตปุ๊บเมดเล่
ร้องเยอะร้องเยอะแล้วแพงลูก

ร้องเยอะแล้วเดี๋ยวมันแพงใช่ไหมล่ะ จ่ายเยอะ

เขียงทำศัลยกรรมครั้งแรกเลยนะคะ
เอ็มบุษราคำก็มีการออกมาอัปเดต
ภาพของคุณพ่อสักนิดนึงนะคะขณะ

คุณเพชรตายกับการทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิต

เลยเพิ่มแพ็คเกจตัดไข่ใส่นมให้พ่อด้วย

รวมถึงคนในวงการอย่างคุณตั๊กมายุราก็เข้ามาคอมเมนต์
ถามว่าโอ้โหพ่อไปทำอะไรอะ
เอ็มก็เข้ามาตอบบอกว่าไปตัดหนังตา

แสดงว่าเดี๋ยวนี้การทำศัยกรรมก็ไม่ได้แปลกแล้วเนอะ
ทีพออายุเยอะมันก็ตกลงมันปิดทีนี้มันปิดบางคนมันทำให้น้ำตาไหลเยอะหรือว่าการใช้

อย่างเช่นมันปิดลงปิดลงเนี่ยบางทีมันใช้ชีวิตคือ

ก่อนเนาะไม่มีใครกล้าพูดเนาะแอนตี้ศัยกรรมค่ะแอนตี้ศัยกรรม
เขาจะบอกไปเปิดตามันไอ้ตาตาแบ๊วขึ้นมันไม่ได้ผลพลอยได้
แต่บางคนมันมีน้ำตาเยอะหรืออะไรอย่างนี้มัน
หรือบางทีกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรืออะไรอย่างนี้เขาก็ต้องไปทำเหมือนกัน
พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
มาเป็นมาเป็นแสงเนี่ยแล้วมาเป็นควันเป็นหยดน้ำ
แล้วเพลงก็จะมีความแบบดึงอย่างนี้

กำหนดเพลงคัมแบ็คนะคะสิงหาคม
เตรียมตัวกันอู้คอนเสิร์ตเยอะมากนะฮะทั้งไทยเอง
มันต้องมีความเป็นพิษความเป็นควันความเป็นพลตะ ดึงเออ
คือเพลงโอเคอยากรอดูชุดนั่นแหละ เออใช่

แหละแต่ใส่ซีรีนทุกตัวก็ไม่ไหวนะ

เอาละพรุ่งนี้ก่อนครบทรงชาติเรากลับมาเจอกันนะฮะ
วันนี้ไปกันก่อนครับ สวัสดีฮะ ข่าวใส่ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา